คุณผู้ชมฮะครูอนุบาลภาวะเลยนะครับ
อยู่บ้านดีแต่ปรากฏว่ามีคนยิงปืนใส่บ้านของเธอ
เพราะว่าเธอไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับใครนะครับ
แล้วก็คาดว่าอาจจะเป็นพวกแบบระบายอารมณ์หรือเปล่า
ราดยิงปืนไปเรื่อยแล้วก็กระสุนมันมาถูกบ้านของเธอนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
สิทธิ์ของเราได้รับแจ้งว่ามีกระสุนปืนยิงเข้าไปในบ้านของคุณครูท่านหนึ่งนะครับ
ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าของบ้านหรือคุณครูท่านนี้เป็นอย่างมาก
บ้านที่เกิดเหตุเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ สิบ ที่ซอยบุญสัมพันธ์ ห้า เขาน้อย

อภัยสุขรื่นนะฮะอายุห้าสิบสี่ปีเป็นครูโรงเรียนอนุบาลเทศบาลหนองปลือ
ก็ยืนรอให้รายละเอียดกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับแล้วก็
พาผู้สื่อข่าวของเราเดินดูทั่วบ้านเลย
พบรอยกระสุนปืนจำนวนสองนัด
ยิงเข้ามาที่บ้านนัดแรกนะครับ
ก็เข้าที่หลังคาส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ย
โดนกำแพงจนกำแพงแตกนะครับ จากการตรวจสอบไม่พบลูกกระสุนปืน
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุพบแต่รอยกระสุนนะฮะ
คุณครูอารีเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงสี่ทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบ
มกราคมที่ผ่านมาเธอก็พักอาศัยอยู่ในบ้านแล้วครับ
ได้ยินเสียงดังปั้งขึ้นหลายนัด แต่ทีนี้ก็ไม่กล้าออกไปดูนะฮะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านมาตะโกนเรียกแต่เธอก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะมันดึกแล้วนะครับ
ตอนเช้าก็จะไปสอนหนังสือตามปกติไปสอนทั้งวัน
พอกลับมาช่วงเย็นกลับมาที่บ้านเพื่อนบ้านก็มาเล่าให้ครูฟัง
บอกว่าเมื่อคืนเห็นมีคนยิงปืนมาทางที่บ้านครูเนี่ยหลายนัดเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคุณครูก็เลยเดินสำรวจรอบบ้านพบรอยกระสุนปืนจำนวนสองนัด
ยิงเข้าบ้านได้รับความเสียหายเนี่ยแหละครับแล้วก็แจ้งตำรวจเพราะว่า
คุณครูเองก็กลัวนะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
อยากให้ตำรวจมาตามจับกลุ่มไอ้คนที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่ให้ได้เลย
เพราะว่าครูบอกว่าที่ผ่านมาครูไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลย
แต่ครูคิดว่าเป็นกลุ่มที่เหมือน ยิงระบายอารมณ์หรือเปล่า นะฮะ
พวกที่ไปทะเลาะกับใครมาแล้วก็ใช้อาวุธปืนมีปืนอยู่ในตัว
แล้วก็ยิงกราดระบายอารมณ์แล้วก็มาโดนบ้านของครูจนได้รับความเสียหายนะครับ คือครูอยู่มาเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วมันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครแล้วน้องที่ย้ายมาอยู่ใหม่ข้างบ้านเนี่ยเขาก็เพิ่งมายังไม่ได้เดือนเลย ฉะนั้นไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะแน่เขาอาจจะทะเลาะ
แต่เขาน้องก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ตอนนี้มีความรู้สึกไงครับ กลัวมากเลยค่ะไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่
อยากให้อยากให้จับคนที่ยิงได้ถามยิงทำไมอะไรแบบนี้
ถ้ามันไปโดนเด็กเล็กแดงเข้าหรือโดนเรา

ก็เรื่องของคุณไม่ถึงขนาดต้องยิงกันเนอะพูดกันก็ได้อะ
แต่ทีนี้ครับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านติดกับครูเลย
ก็คือนายอุสมานมูไฮยิดดินนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ในช่วงของคืนวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ได้ยินเสียงปงเสียงปืนกันเนี่ยนะฮะ
ทางบ้านของคุณอุสมานเองก็เขาก็อยู่ในบ้านกำลังนั่งเล่นอยู่กับหลานสาว
ก่อนน่าจะได้ยินเสียงปืนนะคุณเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังอยู่ที่หลังบ้านเขานะครับ
เขาก็ยืนมองดูเพราะว่ามีคนทะเลาะกันจริงจริงและสักพักไอ้คนที่ทะเลาะกันเนี่ย
ก็ใช้อาวุธปืนยิงมาทางบ้านของเขาแล้วก็ยิงมาทางบ้านของครู
จำนวนสองชุด ชุดแรกยิงมาตั้งสี่นัดนะคุณ ถัดมาอีกห้านาทีเนี่ย
ยิงมาอีกหนึ่งชุดจำนวนห้านัด เข้าที่บ้านของครูเลยล่ะฮะ
ตัวของนายอุศมานกับหลานสาวเนี่ยรีบวิ่งหนีเข้าบ้านเพราะกลัวจะถูกลุกหลงนะฮะ
แล้วก็ได้ไปบอกครูอาบรีว่าบ้านของครูก็ถูกยิงด้วย